ส่วนอันนี้เป็นอุบัติเหตุค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาขับรถกระบะพาครอบครัวไปเที่ยวองค์พระปฐมเจดี
ขณะที่กำลังกลับอะค่ะอ่ารถเสียหลักตกคลองบางกระอุ่นโอ้โห
ทึกภาพเอาไว้ได้คือรถกระบะอีซูซูดีแมคคันนี้ ขับมา ริมคลองบางกะอุ่น
แต่จู่รถก็ค่อยเอียงไปทางขวาแล้วตกลงไปในคลองแบบนี้ค่ะ
ก็คือไม่ได้ไปเฉียวชนกับรถคันอื่นนะคะแล้วที่น่าเศร้าก็คือเสียชีวิตห้าศพค่ะ
นายวรวิทย์สวัสดิ์วงอายุยี่สิบสองปีเป็นคนขับ
นางสาวสิรินทราอินทศิลป์อายุยี่สิบสองปี
นางพิสมัยบุญเจริญอายุสี่สิบสามปี
ส่วนอีกสองคนเป็นเด็กนะคะเด็กผู้หญิงอายุสองขวบกับห้าขวบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองพลเมืองดีเข้าไปช่วย
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาไปรอส่งของที่ด้านหน้าโรงงานแล้วก็เห็นรถกระบะจมอยู่ในคลอง
ก็รีบวิ่งไปช่วยนะคะตอนที่รีบวิ่งไปช่วย
เห็นว่ารถจมไปในโครนล้อชี้ฟ้าประตูถูกแรงดันน้ำจนเปิดไม่ได้อะค่ะ
พอช่วยกันพยายามเปิดประตูเนี่ยนะปรากฏว่าทุกคนที่อยู่ในรถหมดสติแล้ว
ก็เร่งนำออกมาช่วยกันปั๊มหัวใจแต่มันไม่ทันแล้วคลองตรงนั้นมันเป็นโครน
ค่ะ คือรถล้อชี้ฟ้าพี่พอรถล้อชี้ฟ้าปุ๊บน้ำมันเข้าไปข้างในใช่ไหม
แล้วก็ประตูตรงนี้พี่มันจมลงไปในโคน
พอเวลาเปิดประตูเนี่ยมันงัดไม่ออก พอมันงัดไม่ออกปุ๊บเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้
ก็เลยพวกพี่เขามาช่วยมันเปิดอยู่นี้แล้วคือแค่งัดขึ้นมาประตูก็ออกแล้วคือ
แต่มันจมดินมันจมโคลนอยู่ ใช่ พี่เขาเอาไงก็เอาไม่ขึ้นจนพวกพี่เขาอีกประมาณสี่ห้าคนลงมาเอาประตูขึ้นพี่ทำ
คือพี่เขาทำงานอยู่ที่นี่ผมสองคนมาส่งของเนี่ยรถครับ ตอนที่เกิดเหตุผมไม่ทราบ
คือผมอะมาจอดรถตรงนี้ก่อนที่รถจะลงคือผมไม่เห็น พอสักพักหนึ่งผมเห็นพวก
พวกคนงานเขายืนอยู่ตรงบันไดบนราวสะพานนะครับแล้วเขาก็มองมา
ผมก็ไม่รู้เขามองอะไรผมก็ยังนั่งอยู่ในรถนะพี่
เสร็จแล้วสักพักหนึ่งเขาก็เดินมาตรงนี้กันผมก็เอกใจว่ามีอะไร
แล้วพอดีน้องเขาเปิดประตูไปดูชะโงกดูก็เห็นรถลง ก็เลยคราวนี้ก็ลงหมดเลย
ผมกับน้องก็ลงไปผมก็ให้น้องน้องก็กระโดดลงไปคนแรกเลยพี่
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้คือลองแล้วคือมันคนเดียวมันไม่ไหวพี่เปิดประตูไม่ออก
อืมก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้วนะ
ใช่ค่ะเป็นความโชคร้ายที่ตรงนี้มันมันเป็นโครนด้วย
นด้วยแล้วเนี่ยมันเป็นกล้องวงจรปิดหน้าโรงงานจาตันใช่ไหมคะ
ซึ่งจริงแล้วแม่ของนายวรวิทย์คนขับรถคันนี้นางอนงชินวงอายุห้าสิบห้าปี
ก็ทำงานอยู่ที่โรงงานนี้นะเป็นพนักงานโรงงานนี้คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายขับรถมาส่งญาติที่หน้าโรงงาน
พอส่งเสร็จคนที่เหลือกันในรถน่ะเขาก็ชวนกันไปเที่ยวพระปฐมเจดีแล้วเขาก็กลับมา
กลับมาแล้วเขามาส่งคนนึง แล้วที่เหลือเหลือกันอยู่ห้าคนใช่ไหมคะลงไปแล้วคนหนึ่ง
แล้วกำลังขับออกไปคาดว่าน่าจะไปส่งคนอื่นที่อยู่ในรถ พอขับออกไปปุ๊บก็เนี่ยเอียงเอียงเอียงแล้วตกคลองไปเลย
ส่งญาติเสร็จไปคนนึงอะดูสิก็แม่บอกว่าอยู่ในโรงงานนี่แหละ
พอขับรถออกไปปุ๊บคนวิ่งมาบอกเลยว่ารถของลูกชายขับตกคลองแล้วก็เสียชีวิตกันหมดทั้งคัน
เรื่องต้นนะคะตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าคนขับอาจจะวูบหลับใน
เพราะว่าไม่ได้ไปชนกับรถคันอื่นหรืออาจจะเป็นลักษณะของการก้มเก็บของตกอะไรในรถอะ
แล้วก็ทำให้รถค่อยเอียงค่อยเอียงแล้วก็ตกคลองไปเลยแบบนี้